ว่าครูชลธีตอนนี้เข้าโรงพยาบาลอีกหนึ่งรอบแล้ว และล่าสุดนะคะครูปุ้มภรรยาของครูชลธีเนี่ย ได้มี โอกาสส่งภาพแบบ exclusive มา ให้เราดูนะคะว่าภาพนี้เนี่ยครูครูชลธีเนี่ย กำลังนั่ง ดูเราอยู่เรา ค่ะ อุ๊ย ดูนะ อันนี้คือ กำลังดู จริง
คนนะคะพร้อมกับทีมงานบันเทิงไทยรัฐส่งกำลังใจให้ครูปุ้มและครู
แบบเยอะเยอะเลยนะคะซึ่งต้องบอกว่าการเข้าโรงพยาบาลในครั้งนี้เนี่ย
ครูปุ้มเองเขาออกมาอัปเดตนะคะว่าการไปโรงพยาบาลครั้งนี้
ครูปุ้มค่อนข้างหนักใจอยู่พอสมควรค่ะอ่าคือเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ก่อนนะคะ
ครูปุ้มบอกว่าเช้านี้เนี่ยนะครูชนละทีเนี่ยอาการดีขึ้นระดับหนึ่ง
พทย์พบว่าครูชนติดเชื้อที่ดื้อยาก็เลยได้ทำการปรับเปลี่ยนยาให้เรียบร้อยแล้ว
ก็ให้ระวังคนมาเยี่ยมนะพยายามที่จะให้คนมาเยี่ยมน้อยที่สุด
และทุกครั้งที่สัมผัสคนไข้จะต้องล้างมือทุกครั้งอันนี้สำคัญ
ตอนนี้แพทย์ใส่สายออกซิเจนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
แล้วก็มีการให้อาหารทางสายยางรับรู้ได้แต่บางครั้งครูชนยังมีอาการสับสนอยู่บ้าง
แล้วก็พูดถึงอาการสับสนนะคะเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์ครูปุ้ม
คือครูปุ้มเนี่ยเขาเดินทางมาที่กรุงเทพเพื่อที่จะมาให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง
ครูปุ้มบอกว่าอาการครูชนครั้งนี้น่าเป็นห่วงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาที่เข้าโรงพยาบาลเลย
ระหว่างที่รักษาตัวก็มีเรื่องความจำสับสนเข้ามาร่วมด้วย
มีบางครั้งค่ะที่ท่านหลงลืมว่าตัวเองอยู่โรงพยาบาลคือคิดว่ายังอยู่ที่บ้านตลอด
ส่วนตัวครูปุ้มเองก็มีความกังวลเวลาอยู่คนเดียวก็ร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ
แต่ก็พยายามทำใจยอมรับกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
แม้ว่ามันจะยอมรับได้ยากก็ตาม
ครูปุ้มเล่าย้อนไปถึงตอนที่พี่รุ่งสุริยาและพี่ดำรงวงทองเดินทางมาเยี่ยม
มีสิ่งที่ครูชนละทีอยากขอราวกับว่ามันจะเป็นคำขอสุดท้ายในชีวิต
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงครูปุ้มกันหน่อยค่ะ
ลุงได้ฟังคำพูดว่าเออร้องเพลงคนก่อมโลกให้พ่อฟังหน่อยครั้งสุดท้าย
ลุงเขาฮะก็คือลุงแบบอึ้งไปชั่วขณะ
พี่ก็เลยบอกเออลุงร้องหน่อยนะอะไรอย่างนี้
ลุงก็ร้องกับดำรงวงทองเพราะเข้าไปสองคนด้วยกัน

พอจบเพลงครูเขาก็แบบซึมนะ
ทุกวันนี้เวลาพี่เข้าบ้านพี่อะไรอย่างนี้พี่ก็จะร้องไห้
เพราะว่าเข้าไปก็จะเห็นเก้าอี้เห็นเตียงนอนเห็นแก้วน้ำคือเห็นอะไรก็จะคิดถึง
ขอแค่คนละหนึ่งกำลังใจที่ส่งให้ครูชนแล้วก็ภาวนาให้ครูชน หายป่วย
เห็นไหมขนาดตอนให้สัมภาษณ์น้ำตาครูปุ้มก็ยังคลออยู่เลยนะคุณผู้ชมนะ
ตอนที่พี่รุ่งกับพี่ดำรงร้องเพลงให้ฟังเนี่ย
ครูปุ้มขออภัยค่ะครูชนเนี่ยยังอยู่ในห้องไอซียูนะ
ก็เลยไม่สามารถเก็บภาพเอาไว้ได้
แต่ครูปุ้มบอกว่ายืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยความรู้สึกมันสะเทือนใจ
คล้ายกับว่าครูชนละทีกำลังจะบอกลายังไงอย่างนั้นเลยใช่
ด้านศิษย์ก้นกุฏิอย่างอาเสรีรุ่งสว่างเองก็ยังเชื่อมั่นในปฏิหารค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเชื่อมั่นในการรักษาตัวของครูชนละทีที่เปรียบเสมือนพ่อในวงการเพลงลูกทุ่งด้วย
โดยบอกว่าเชื่อมั่นเรื่องกำลังใจของครูชนละทีว่าท่านเข้มแข็งมากจริง
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดคนที่จะ นับถอยหลังเนี่ยก็คือจะต้องหลับตาอย่างเดียว
จะไม่หือไม่อือไม่พูดไม่อะไรอย่างนั้นก็แสดงว่าอยู่ไม่ไม่นานนะ
แต่ว่าเราดูสังเกตครูแล้วแล้วว่าตอนที่เราไปเยี่ยมเนี่ยยังใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่ยังไม่ยังไม่ถึงกับวิกฤตจนจนเกินไปนะ
แต่ถ้าถามว่า มันอยู่ที่การรักษาแหละ ที่การรักษาและการตัวเขาเองเขาแข็งแรงไหม
แล้วก็ข้างในเขาเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งทางด้านครูปุ้มนะคะกับคุณอาเสรีเนี่ยก็ได้ขอบคุณแฟนๆบันเทิงไทยรัฐมาด้วยนะ
ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ติดตามอาการของครูชนละทีมาโดยตลอด
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครูปุ้มแล้วก็ครูชนละทีด้วยนะคะให้หายป่วยไว
ร่วมเป็นกำลังใจผ่านรายการเราก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ